จังหวัดปราจีนบุรีที่นี่ไม่มีหลอกแน่นอนคุณผู้ชมค่ะมีแต่ของจริงเพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนท่อนตะเคียนสองลำที่เคยย้ายออกไปจากวัดเสมางามตอนนี้ถูกย้ายกลับมาในวัดดังเดิมแล้วนะคะ
มาจริงไม่มีหลอกนะจ๊ะ มาที่วัดเสมางามเลยอยู่ที่ตำบลธรรมรงค์อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
มีต้นตะเคียนทองเนี่ยมาใหม่ด้วยสองต้น ชื่อว่าแม่แก้วมณีกับแม่ปทุมนะคะ
หลังจากที่เมื่อหนึ่งปีก่อนเนี่ยค่ะมีการย้ายท่อนตะเคียนเนี่ยนะคะไปอยู่ที่วัดอุทุมพร
สาเหตุการย้ายเนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นการเข้าใจผิดกันสื่อสารกันคลาดเคลื่อน
อืมทางพระอธิการอานนท์เจ้าอาวาสวัดเสมางามท่านก็เล่าให้ฟังนะ

ปิงอะค่ะ แล้วก็นำเรือขึ้นมาไว้ที่วัดเรียบร้อย
ต่อมาทางคณะกรรมการก็มีความเห็นว่าจะย้ายไปไว้ข้างวิหารที่กำลังสร้างใหม่ในปัจจุบันนี้
เพื่อจะนำพื้นที่ตรงนั้นน่ะที่ตั้งจุดเรือตะเคียนทองเนี่ย
ให้อยู่ตรงบริเวณนั้นแทนเพราะว่าเคยอยู่แล้วก็ไปทำหอฉันข้าวสำหรับพระสงฆ์อยู่บริเวณตรงนั้น
แต่ตอนนั้นชาวบ้านเข้าใจว่าจะให้ย้ายไปที่วัดอื่น
คือจริงแล้วท่านเจ้าวาดบอกว่าจะให้ย้ายจากจุดตรงที่เคยอยู่
ตรงนั้นอาจจะทำหอฉันใช่ไหมแล้วก็ให้ย้ายไปที่ข้างวิหารก่อน
ไปไว้ที่อื่นแทนชาวบ้านเข้าใจว่าเอ้าย้ายไปที่อื่นเลยไปวัดอื่น
ก็เลยมีการย้ายไปวัดอื่นเจ้าวาดบอกว่าเอาไม่ขัดศรัทธาโยม
ก็เลยย้ายไปอยู่ที่วัดอุทุมพรเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม ล่าสุดค่ะ
อันเชิญกลับมาไว้ที่วัดเสมางามเรียบร้อยแล้วจ้ะส่วนญาติโยมที่วัดอุทุมพร
ก็ไม่ได้ขัดศรัทธาอะไร ขอย้ายกลับมาก็ได้ อืม
ก็มีการย้ายกลับมาพร้อมกับนำหุ่นของเรือแม่ตะเคียนแม่ศรีประภัย
แล้วก็เรือแม่สีฟ้าแม่สีเขียวกลับมาพร้อมกันด้วย ครับ
งานนี้ชาวบ้านบอกเลยคึกคักเลยค่ะ
บางคนเนี่ยรายรำโหร้องด้วยความยินดีเอ้ย
กลับมาที่วัดเสมางามแห่งนี้แล้วบางส่วนก็เดินทางมากราบไหว้กันเลย
งานนี้พกมาเลยนอกจากพกหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ย
พกแป้งค่ะพกแป้งเป็นอาวุธประจำกายมาเลยนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็เนี่ยมานั่งมาเล็งมายืนมาดูมารูปมาคลำ
เขาแอบกระซิบบอกต่อกันมานะว่า
ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้น้ำหอมมาฉีดที่บริเวณหัวเรือแล้ว ทำไมคะ?
มันจะ หอม ใช่ แล้วมันก็จะเห็น มันจะ ก็หอมมาสิ เห็น
เห็นเรือแบบนี้แหละ เขาบอกแบบนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ
ก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริงเขาว่ากันว่าเจ้าแม่เนี่ยชอบน้ำหอม
แต่ผมว่านะสิ่งที่ควรจะต้องพกไปนะหน้ากากแล้วใช่ไหมและแป้งด้วยใช่ไหม
เจลล้างมือหน่อยไหมหรือสเปรย์แอลกอฮอล์
ใช่อันนี้ก็สำคัญนะหรือว่าทางวัดอาจจะมีจุดล้างมือให้บริการไหมอะไรแบบนี้นะ